เราไม่ได้ไปขยี้เรื่องของคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ขยี้เรื่องของลุงพลแล้วกันนะฮะ
จากเหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดขึ้นนะครับ
ทุบหลังขย่ำคอแย่งไมค์สื่อนะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนก็สงสัยเกี่ยวกับความฉุนเฉียวของลุงพลนะครับ
หรือว่ามีเหตุผลอะไรที่ลุงพลช่วงนี้มีอารมณ์แบบนี้

เออลุงพลเปลี่ยนไปอย่างนี้เหรอฮะเปลี่ยนไปนะครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทั้งแย่งไมค์ทั้งทุบหลังขย่ำคอนักข่าว
แล้วก็ไม่ยอมให้นักข่าว ถ่ายนะครับ

แต่ที่เมื่อวานเป็นเหตุการณ์ออกมาก็จะเห็นว่านักข่าวอมรินคุณฟ้าเขาโดนไป
แล้วก็นักข่าวไทยรัฐก็คุณกิติศักดิ์พิติของเราก็โดนไปเหมือนกันนะครับ
สำหรับผู้สื่อข่าวนักข่าวของอมริน
ก็คือนายนพัฒน์ปรานีตพลกรัง หรือว่าฟ้าผู้สื่อข่าวช่องอมรินทีวีนะครับ
จริงแล้วฟ้า เขาเป็นนักข่าวที่มาเกาะติดคดีน้องชมพู่
อยู่ที่บ้านกอกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคุณนะ ค่ะ
เขาเปิดเผยออกมาสักประมาณสามเดือนแล้วมาอยู่ที่นี่นะครับ
แล้วก็ไปมาอยู่ที่นี่ก็สลับกับไอซ์สารวัตรนะนะ
แต่ก่อนไอซ์สารวัตรก็จะมาตามติดคดีของน้องชมพู่อยู่ที่นี่นะครับ
แล้วก็มีฟ้านี่แหละที่มาตามติดคดีอยู่ที่นี่นะครับ
คุณฟ้าก็ยืนยันบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือมันไม่ใช่เป็นการหยอกล้อกันแน่นอนนะครับ
เพราะขณะที่ลุงพลเข้ามาทำร้ายเนี่ย เขาสังเกตนะ
เห็นสีหน้าสีตาลุงพลเนี่ยโอ้โหตาขมึงใส่เขาเลย
กัดฟันกอดกรอท่าทีขึงขังน้ำเสียงดุดัน
และขณะนั้นยังเป็นเวลาที่ทำหน้าที่สื่อมวลชนอยู่ด้วย

สื่อคนอื่นก็อยู่ต่อหน้ากล้องทุกกล้องเลยนะครับ
แล้วก็ตัวฟ้าเองเขาก็ยังไม่มีการสัมภาษณ
สอบถามข้อมูลใดจากลุงพลเลย
ช่วงนั้นเป็นช่วงกำลังรอให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหาร
แจ้งให้ลุงพลทราบก่อนถึงเรื่องร้องเรียน
ที่มีคนร้องเรียนกรณีไม้ตะเคียน
ใช่ค่ะแล้วลุงพลก็กำลังเชิญเจ้าหน้าที่ป่าไม้
เข้าไปคุยกันข้างในดีกว่าหลบแดดหลบอะไรอย่างนี้

และตัวของฟ้านักข่าวอมรินบอกว่า

ทำไมลุงพลถึงขึ้นแล้วถึงมีพฤติกรรมแบบนั้น
เออทำไมอยู่ลุงพลจะมาแย่งไมค์จะมาจับไมค์
อะไรอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นประเด็นนะครับ

เขาได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพกกตูม
ดำเนินคดีกับลุงพลในข้อหาทำร้ายร่างกายและข่มขู่คุกคาม
ตัวของฟ้าเองก็ยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถ้าถามฟ้านะฟ้ารู้สึกยังไงบ้าง

มันเหมือนเป็นคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
เราก็มาทำข่าวลุงพลมาทำข่าวกับชาวบ้านที่บ้านกอกอยู่ตั้งนาน
ไม่เคยเจอพฤติกรรมของลุงพลแบบนี้เลย

แต่ก็แปลกใจเหมือนกันทำไมลุงพลถึงแบบก่อเหตุแบบนี้

แล้วก็หลายคนก็สนใจในตัวของนักข่าวคนนี้
ในโลกโซเชียลคุณเขามีการแชร์ออกมาเหมือนกันว่า
ฟ้าเนี่ย เคยเป็นอดีตนักมวย
เขาเป็นนักมวยเยาวชนชกมาตั้งแต่เด็ก
ชกมวยตั้งแต่อายุห้าขวบนะคุณ
คือคนเขาเข้าไปดูเฟสส่วนตัวของฟ้าเลยนะ
เพราะว่าฟ้าเขาเคยโพสต์ภาพที่เขาเป็นนักมวยตอนเด็ก
ตอนสมัยตั้งแต่เด็กแล้วก็สมัยหนุ่มเนี่ยนะครับ

แล้วก็เขายังมีความสามารถในการร้องเพลง
ประกวดร้องเพลงรายการชิงช้าสวรรค์รายการใหญ่

คุณฟ้ากับคุณติช่องไทยรัฐก็สนิทกันเหมือนกัน
ก็ทำข่าวลง ทำข่าวเหมือนกันนะฮะ

พี่ติหรือว่าแฟนคลับพี่ติเองก็เรียกว่าลุงติบ้างก็มี

ก็จะเห็นว่าพี่ติของเราก็ชอบไป คลุกคลีอยู่ที่บ้านกกอก
แล้วก็มาทำข่าวอยู่ที่ตั้งนานแล้วนะครับ
ก็จะมีแฟนคลับอยู่ระดับหนึ่งนะสำหรับพิติของเรานักข่าวของเรา
ปรากฏเมื่อวานก็ถูกลุงพลโวยวายตะคอกใส่
จะยึดโทรศัพท์มือถือของพิติของเราที่กำลังถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้จริงพอหลังจากที่น้องฟ้าโดนแล้วเนี่ยนะ
พี่ติเหมือนกับไปปลอบไปปลอบใจเหมือนกับตบหลังแบบเออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร

ฟ้า ตบหลังฟ้า ลุงพลเห็นจังหวะนั้นหรือเปล่าเออ ใช่ค่ะ
ใช่ลุงพลเห็นจังหวะนั้นนี่แหละก็เลยเข้ามา
แล้วก็เนี่ยมาเกิดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นใครใครอนุญาตให้ให้คุณถ่ายผมขออนุญาตขออนุญาตผมหรือยัง
ใช่ฮะก็คือไม่ใช่พี่ติคนเดียวที่โดนแหละฮะ
แต่ว่าเขาบอกว่าผู้สิทธิ์ข่าวท้องถิ่นอื่นด้วย

โดนตะโกนต่อว่าเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เรื่องของการห้ามถงห้ามถ่าย
พิติเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ติคนไทยรัฐก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราเหมือนกัน
แล้วก็ไปเปิดเผยกับทีมข่าวอมรินเขาด้วย
เพราะว่าสัมภาษณ์กันไปมาเหมือนกันนะเปิดใจกันนะครับ
ติบอกว่าตั้งแต่ทำข่าวมาไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแหล่งข่าวจะทำร้ายร่างกายมาก่อนเลย
ตกใจนะที่เห็นลุงพลฉุนเฉียวจะทำร้ายกันแบบนี้
ที่ผ่านมาก็เคยเห็นว่าลุงพลเคยพูดเสียงดังอยู่บ้าง
แต่สำหรับผมเองนะฮะผมไม่ได้แจ้งความเอาผิดลุงพลหรอกนะครับ
ต่อมาในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิป
จากยูทูปเบอร์ช่องหนึ่งที่ติดตามชีวิตลุงพล
คุณ จะเห็นว่า ภายหลังจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เข้าไปตรวจสอบ
ตะเคียนที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพี
อยู่ข้างบ้านลุงพลเมื่อวันก่อนแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็ติดตามชีวิตลุงพล
เป็นจังหวะที่ลุงพลก้มลงไปดูต่อตะเคียน
ตอนนี้เรียกว่าต่อตะเคียนได้ไหมไม่ได้สิ
มะค่าแต้ ต้องเรียกว่าก้มดูที่ต่อไม้แล้วกัน แล้วก็หยิบเปลือกไม้ขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
ก่อนเอาใส่ปากเคี้ยวหลังจากนั้นก็ถุยถุยทิ้งอย่างแรงจนน้ำลายกระเด็น
แต่กลายเป็นเสียงหัวเราะคลื้นคลื้นให้กับบรรดายูทูปเบอร์
ที่ล้อมวงถ่ายคลิปที่เอ่ยปากแซวบอกว่าบ่แซ่บเหรอ
อันนี้ก็เขามีการแชร์พฤติกรรมแปลกของลุงพลออกมานะฮะ
หลังจากนั้นลุงพลก็ลุกเดินไปอีกจุดหนึ่ง
และทำเหมือนเดิมครับคือหยิบเปลือกไม้เข้าปาก

พอคลิปเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกมานะฮะชาวเน็ตที่ได้ดูคลิปเขาบอกว่า
ว่าลุงพลล้อเลียนเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ตอนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปตรวจสอบไปส่องกล้องดูเนื้อไม้
ไปส่องดูใกล้เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เอามาเคี้ยวนะ
แต่ลุงพลไปล้อเลียนเอามาเคี้ยวนะฮะ

บางคนก็วิจารณ์ไปถึงพฤติกรรมของลุงพลที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะฮะจากเมื่อก่อนมาก
จากที่สุขุมนุ่มลึกดูอบอุ่น
ก็วิเคราะห์กันมาว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงหลังเริ่มมีชื่อเสียง
ก็เลยมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมากเกินไปมากเกินขอบเขตนะครับ
แต่ก็มีบางคนที่มองมุมอีกด้านนะ
คิดว่าลุงพล อาจจะทำไปเล่นๆขำไม่ได้ตั้งใจหรอก

อาจจะเป็นการเรียกเสียงหัวเราะให้กับกลุ่มยูทูปเบอร์
เคี้ยวไม้อะไรเท่านั้นเองนะครับ
คุณผู้ชมจริงพอมันมีข่าวแบบนี้
เราก็จะเห็นว่าหลายคนก็จะบกมือลาลุงพล
บางคนที่เคยเป็นเอฟซีลุงพลก็บอกว่าตอนนี้ไม่เป็นเอฟซีลุงพลเหมือนเดิมแล้วแต่
แต่ว่ามีคนนึงค่ะเหมือนจะยื่นมือไปช่วยเหลือ
นั่นก็คือทนายรัชพลศิริสาคร

บอกว่าจะเดินทางไปสกลนครแล้วก็ไปบ้านกกอก
ไปเป็นที่ปรึกษาด้านคดีให้กับลุงพล
คือเนื้อความในโพสต์เนี่ยบอกว่า
วันที่สิบเก้าผมจะไปสกลนครลงเครื่องที่สนามบินอุดรตอนแปดตอนหกโมง
ลุงพลอาจจะมารับแล้วออกเดินทางต่อไปสกลนคร
การไปครั้งนี้เพื่อปรึกษาหารือกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ผมทำงานในฐานะทนายความมันเป็นงานของผมอยู่แล้ว
ต่อให้ลุงพลไม่ใช้งานผมก็คงมีทนายท่านอื่นอยู่ดี
ดังนั้นการไปเพื่อปรึกษาหารือกับลุงพล
ถือเป็นเรื่องปกติของอาชีพทนายความ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ช่วยคนผิดครับ
ใครทำผิดต้องรับโทษตามกฎหมายอยู่แล้ว
เป็นคลิปที่ลุงพลขับรถไปรับทนายรัชพลที่สนามบินอุดร

ซึ่งในคลิปลุงพลเขาก็จะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการกระทบกระทั่งกับนักข่าว
แล้วก็สาเหตุที่ลงไม้ลงมือทำร้ายนักข่าวนะ
ลุงพลเขาบอกว่าที่แย่งไมค์จากนักข่าวเนี่ยอันนี้ค่ะสนิทกันมาก่อน
แค่อยากจะถือไมค์จากน้องนักข่าวเท่านั้น
ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายร่างกายแล้วก็ไม่ได้มีการปิดกั้นสื่อ

ครับ เออนะฮะสรุปว่าลุงพลเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะมีการแถลงข่าวประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวล
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองวันนี้ที่บ้านกกอก
แถลงพร้อมกับทนายรัชพลนี่แหละนะครับมันก็มีความเคลื่อนไหวด้านอื่นๆด้วย
อย่างคุณอาชียะวันนี้ก็ออกมาเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกัน
เราอย่าเพิ่งไปถึงคุณอาชญะเลยเอาแค่ตรงนี้ก่อน
หลังจากที่มีประเด็นเรื่องของการแย่งไมค์นักข่าวของลุงพลออกมา
ปรากฏว่าตอนนี้เราไปรวบรวมกรณีการแย่งไมค์ของคนอื่นในวงการบ้างดีไหม
ใช่ค่ะต้องบอกว่าหลากหลายวงการหลากหลายวงการ
เดี๋ยวมีใครบ้างประมวลมาให้ได้ติดตามกันดูค่ะ
ผมต้องบอกคุณทุกคนอย่างนี้ครับ
นั้นจะเป็นเอกสารอีกอีกประเภทหนึ่ง
แต่ว่าข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงคือแนวเขต
นะฮะและผมจะถามต่อนะครับว่า ขอบคุณครับผมขอแค่นี้ครับ
ช่องไหนนี่จับเลยพี่น้อง
มาถือหน่อยปล่อยไหมผมถือหน่อย
ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามาปล่อยปล่อย ให้ผมถือหน่อยพี่เป็นอะไรพี่พี่พี่
เป็นอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ผมนะไม่พี่ขออนุญาตผมยัง ยาวพี่ขอยาว พี่พี่ พวกเราอย่าถ่ายนะ พี่ถ่ายผมนะพี่ขออนุญาตผม

นอกจากลุงพลกับนักข่าวแล้ว
ยังมีนี่เจ้าขุนกับคุณกันในการแข่งขันชกมวย

เป็นประเด็นว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณเป็นเด็ก

ก็คือคุณทวีไกรคุบกับอธิบดีกรมป่าไม้

ใช่แล้วก็แย่งไมค์มา
เสร็จแล้วก็ชี้แจงเป็นการปกป้อง ลูกสาว มันก็เป็นเอกสารที่ทาง
ก็นี่แหละฮะก็รวบรวมมาให้ดูนะครับ
อย่างที่บอกไปคุณอัจฉริยะวันนี้ออกมาเคลื่อนไหวอีกแล้วนะครับ
ก็เปิดเผยออกมาบอกว่าคดีของน้องชมพู่
โยงไปถึงเรื่องของศัยศาสตร์
เงินสิบล้านแล้วก็ชี้บอกว่าลุงพลเนี่ยมีสองบุคลิก
อ่านะฮะนี่คือนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมในฐานะทนายความเพื่อประชาชนนะครับ
ก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคุณ
แล้วก็มีการแถลงข้อมูลเหตุการณ์การเสียชีวิตของน้องชมพู่
บอกว่าคาดว่ามาจากความเชื่อทางศัยศาสตร์
ที่จะเอาเด็กที่มีความบริสุทธิ์ไปตัดเหล็กไหลและทำพิธี
เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ก่อเหตุน่าจะทำเป็นขบวนการ
โดยมีจอมขมังเวทคนหนึ่งเป็นผู้วางแผน
โดยให้ผู้ว่าจ้างจัดหาเด็กเพื่อเข้าร่วมพิธี
ให้ผลตอบแทนเป็นเงินจำนวนถึงสิบล้านบาท
ส่วนการเสียชีวิตของน้องชมพู่เป็นความตั้งใจของบุคคลหนึ่ง
หรืออาจจะเป็นการพลั้งมือหรือไม่ก็ตาม

ประกอบกับในพื้นที่เกิดเหตุอาจมีความเชื่อ
เรื่องของศัยศาสตร์คุณดำอยู่แล้วด้วย

ฟังเสียงจากปากของคุณอาชียะแล้วกันนะครับ มันเป็นเรื่องของการใช้ ไสยศาสตร์เข้ามา
การสร้างพญานาค นะก็จะมักเห็นว่า ไอ้สองซินเนี่ยนะผัวเมีย ก็จะ ไปมุ่งเน้นในเรื่องของ

แล้วก็เรื่องของ ไปที่จังหวัดมังเวศ

ครับที่ลงพื้นที่ไป ไปดูนะครับจอมขมังเวทที่มี
จุดเริ่มต้นที่มีการสร้างพญานาค

ต้องเอาตัวเด็กมาทำพิธีอะไรต่างนานนะครับ
ที่บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมกันในกลุ่มพี่น้องของครอบครัว
หรือว่าปัญหาทะเลาะวิวาสภายในครอบครัวที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือเปล่า
นายอาชียะบอกว่าผมมองนะว่าไม่อาจอาจจะไม่เกี่ยวข้อง
เพราะเรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวกับเด็กนะครับมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
แล้วก็บอกบอกว่าคดีนี้จะมีความชัดเจนและทราบตัวผู้ก่อเหตุ
ในช่วงวันวาเลนไทยนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์แห่งความรัก
คนร้ายจะไม่ได้ดอกไม้จะไม่ได้ดอกกุหลาบหรอก
แต่จะได้รับกุญแจมือล็อกตัวแทนนะครับ
อกจากนี้นายอาชียะยังกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ลุงพลพยายามแย่งไมค์จากนักข่าว
แล้วก็เอะอะโวยวายทุบหลังนักข่าวบีบปากดึงหน้ากากอนามัยบ้างนะฮะ
นายอาชญะบอกว่าเท่าที่ทราบมาก่อนหน้านี้
ผู้กระทำน่าจะมีนิสัยรุนแรงอยู่แล้ว
เป็นคนโมโหร้ายและเป็นคนสองบุคลิก
เมื่อมีสถานการณ์กดดันหรือเครียดจึงปรากฏเหตุการณ์ใช้ความรุนแรง
แต่เป็นเรื่องที่คนภายนอกยังไม่รู้เท่านั้นเองนะฮะ
ช่วงนี้โอ้โหใครก็ต่างออกมาแฉเรื่องของพฤติกรรมลุงพลนะฮะ
เมื่อวานพี่อุ๊บออกมาแฉบอกว่าลุงพลก็ชอบแอบล้อเลียนพี่อุ๊บเหมือนกัน
บิดก้นตามแบบพี่อุ๊บเนี่ยนะครับ
แล้วก็รับหลังเนี่ยก็พี่อุ๊บก็ถูกด่าแรงเหมือนกันอะไรประมาณนี้
แล้วก็แฉเรื่องของการโดนแบนงานเรื่องของการทำงานอะไรอย่างนี้เยอะเลย
รวมถึงคนในบ้านกกอกก็จะออกมาพูดเป็นข้อมูลลักษณะนี้ถึงพฤติกรรมของลุงพล
เอาเป็นเป็นอันว่าเดี๋ยวรอรอความคืบหน้าเพราะว่าจริงใจความสำคัญก็อยู่ที่
ใครฆ่าน้องชมพู่ เดี๋ยวต้องรอเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ ใช่ครับ